โอ้ข่าวหนักก็มีเยอะนะฮะ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้ชมข่าวเบากันบ้าง

อีกอย่างจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เพราะว่าตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วหิวแล้วจะบ่ายโมงแล้ว
คุณเนี่ยเบาที่ว่าคือราคาเบาแล้วก็ขนาดถ้วยมันเบาเลยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจิ๋วเนี่ย
ราคาถ้วยละห้าสิบสตางค์
คุณผู้ชมฮะห้าสิบสตางค์นะฮะสองสลึงเองก็กินได้แล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะต้องกินหลายชาม
แต่เขาบอกว่าเท่ากับชามละคำกินสักสิบชามก็อิ่ม
คุณแต่ดูข้างในน่ะมีหมดทุกอย่างเลยนะ
แคบหมูเส้นผักอะไรคือครบนะ
โอ้โหทุกอย่างมันจิ๋วลงไปด้วยไหมคุณ

คือขนาดมันอาจจะไม่จิ๋วลงนะ
แต่ว่าเรื่องของจำนวนมันอาจจะจิ๋วลงหน่อยหนึ่ง

นี่ฮะเขาลวกกันแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปเลยฮะ
เส้นผักลูกชิ้นน้ำซุปกากหมูนะฮะพอดีคำหนึ่งคำนะฮะ
อย่างที่บอกสั่งชามเดียวไม่อิ่มแน่
เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลคลิปในโลกโซเชียลเหมือนกันนะ
เพราะคนแชร์กันออกไปบอกโอ้ยก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเนี่ย

ก็เรื่องนี้คุณมังกรหรือคุณคณาวุฒิจิตใหญ่เนี่ย

อยากจะมาชิมดูซิว่ากี่ชามถึงจะอิ่มนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งนี้

ตั้งอยู่ใกล้กับสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงรายศูนย์ราชการ
ไม่ใช่ร้านเปิดใหม่แต่เปิดมากว่าหนึ่งปีแล้วนะฮะ
และที่ขายก๋วยเตี๋ยวราคาพิเศษถ้วยละเพียงแค่ห้าสิบสตางค์เนี่ย

เจ้าของร้านคือน้องทัศนาวงเวียนอายุ ยี่สิบหก ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าไอเดียก๋วยเตี๋ยวห้าสิบสตางค์เหรอคะ
เกิดมาจากเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านราคา
ตักเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวผักและลูกชิ้น

เพราะธรรมดาถ้วยใส่กากหมูจะถ้วยเล็กใช่ไหม

โดยบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวจิ๋วห้าสิบสตางค์

ทางร้านก็เลยบอกว่างั้นเรื่องนี้ไม่เล่นแล้ว
เอาแนวคิดนี้มาทำขายจริง
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะ
เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แล้วก็จะช่วยลูกค้าได้ประหยัดเงินด้วย
จึงเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือห้าสิบสตางค์ฮะ
แต่เนี่ยเขาบอกนะว่าเขาขายนะ

เขาขายแค่ร้อยถ้วยใช่ไหม
ถ้วยเท่านั้นนะจ๊ะมีจำนวนจำกัดนะฮะ
เปิดขายในเวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะ
เฉพาะวันพุธเท่านั้นนะฮะจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะ
ส่วนถามว่าช่วงอื่นขายปกติไหม
ปกติฮะก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาสามสิบห้าพิเศษสี่สิบ
เตี๋ยวเนื้อสี่สิบธรรมดาพิเศษห้าสิบบาท
ทางร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะฮะ
ทีนี้ครับก็มีลูกค้านะเราก็ไปคุยกับพี่ลูกค้าเนี่ยนะฮะ
คือคุณเกียรติศักดิ์ศักดาเป็นพนักงานบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง

ผมกับเพื่อนก็เลยลองมานั่งทานดู

วันนี้วัน พฤหัสแล้วผมกินสักยี่สิบคำยี่สิบถ้วย
จะบอกว่าวันนี้ไปไม่ทันเพราะว่าร้านเขาเปิดวันพุธ
เดี๋ยวรอวันพุธหน้าแล้วกันนะคะเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง

คุณคิดดูถ้ากินยี่สิบชามยี่สิบถ้วยเล็กเนี่ย
จ่ายสิบบาท ใช่ค่ะ สิบบาทเอง
ถ้าคุณไม่พออิ่มก็กินสักสี่สิบถ้วย

ใช่หรือว่าจะกินกี่ถ้วยก็ได้แต่เก็บตังค์ที่คนนี้